ก็ถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะอยู่เหมือนกัน
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า

แล้วก็เรียกเด็กนักเรียนที่ใส่ชุดคล้ายชุดลูกเสือ
มาทำโทษแล้วก็ทำโทษแบบแรงมาก

โอ้โหคนวิจารณ์หนักมากนะคะ ครับ
ว่าจะต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอ
การลงโทษนักเรียนแล้วก็ต่อหน้าเด็กนักเรียนคนอื่นอีกเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี
และเราก็เจอตัวคุณครูเสื้อเหลืองที่อยู่ในคลิปคนนี้ด้วยค่ะ
นายโสพลสุขพันธ์อายุห้าสิบสี่ปีสอนวิชาภาระศึกษา
ก็ยอมรับว่าผมเป็นคนในคลิปนี่แหละ
แต่ว่าคลิปนี้มันเป็นเหตุการณ์เพียงบางส่วนเท่านั้น

ว่าในคลิปมันเหมือนกับครูพยายามจะทำร้ายเด็ก
แล้วก็ท้าทายให้เผากระดาษข้อสอบ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยต้องการสอนให้เด็กมีความรับผิดชอบ

เพราะก่อนเกิดเหตุให้เด็กแบ่งกลุ่มทำข้อสอบให้ไปส่งครู
แล้วครูก็ย้ำแล้วว่าห้ามลอกข้อสอบนะ
พอสั่งงานแล้วครูก็ออกไปทำธุระนอกห้อง
แต่พอกลับเข้ามาเด็กนักเรียนที่อยู่ในคลิปค่ะ
ลอกข้อสอบจากโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยเรียกมาคุยสั่งให้เอาข้อสอบที่ลอกไปเผาทิ้งนอกห้องเรียน
แต่เด็กคนนี้พูดจายียวนท้าทาย
จนทำให้ครูของขึ้นอารมณ์ขึ้นตามที่อยู่ในคลิป
แต่ครูบอกว่าคลิปนี้มันเป็นช่วงท้ายแล้ว
คือก่อนหน้านี้เด็กเขาลอกข้อสอบจริง
หลังจากนี้นะคะเด็กชายในคลิป

เขาเองไปกราบขอโทษครูต่อหน้าเพื่อน
เพื่อเป็นการสำนึกผิดแล้วด้วยเรื่องนี้จบไปแล้ว
และเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กนักเรียนก็พาพ่อแม่เข้ามากราบขอโทษครูด้วย
ครูยังชื่นชมเด็กนักเรียนคนนี้ไปเลย
ว่าทำผิดแล้วสำนึกผิดกล้าเล่าให้พ่อแม่ฟัง
ซึ่งครูเองก็ขอโทษพ่อแม่ของเด็กนักเรียนไปแล้วด้วยเหมือนกัน
วันที่เกิดเหตุตามในคลิปเนี่ยคุณครูก็โมโหมาก
ก็เลยอารมณ์ร้อนยืนยันว่ารักเด็กไม่อยากให้เสียคน

ความยาวของคลิปจริงแล้วรวมแล้วประมาณสักสามนาทีได้
ค่ะแต่ที่เผยแพร่ในโซเชียลแค่หนึ่งนาทีแล้วก็เป็นช่วงท้ายคลิป
แต่จริงแล้วช่วงที่แบบตกลงกันได้แล้วดีกันแล้ว
นักเรียนมาขอโทษครูก็ขอโทษนักเรียนมันไม่มีการเผยแพร่
โลกโซเชียลก็เลยมองว่าโอ้โหครูทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า พอผมใช้นาย นาย ก็พูดจากับผมว่า ไม่ต้องเผานอกห้องให้เผาในห้องนี้เลยเลย ผมบอกว่า ในห้องนี้มันมีพรมด้วยแล้วก็มันมีเด็กนักเรียนนั่งอยู่ด้วยแล้วทำไมจึงเผา
ในห้องไม่รู้นะครับผมจะต้องเผาในห้องนี้ให้ได้
เผาให้มันดับให้มันไหม้ไปหมดเลย
ผมบอก ผมก็เลยไปกระชากเสื้อนะ บอกนาย ทำไมจะพูดกับอาจารย์โสเป็นแบบนี้
อาจารย์โสบอกว่าให้ไปเผาข้างนอกหรือสนามก็ได้
ทำไมจะพูดเป็นแบบนี้แล้วผมก็จับคอเสื้อนาย
จับได้สักพักหนึ่งผมก็อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไรเลยแต่แต่เขย่า
ทำไมพูดกับผมเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็เลยเอาให้ ดูตัวอย่าง
เธอนั่งดูดิเธอนั่งดูแล้วผมเอากระดาษที่เด็กส่งมาให้เนี่ย
ถ้าตั้งบนขาเธอเนี่ยแล้วเอาไปเผาเนี่ยเผาบนขาเธอเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะ
เธอก็ไหม้ด้วยแล้วก็ห้องก็ไหม้ด้วย
มันทำอย่างนี้มันได้ไหมอาจารยกตัวอย่างให้ดู
ว่าถ้าเผาตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
เสร็จแล้วก็ให้ไปนั่งที่ติดกับฝาผนัง
แล้วเธอขอโทษอาจารย์เสร็จแล้ว ก็ขอโทษผมว่า
อาจารย์โสครับผมขอโทษอาจารย์โสผมกวนตีนอาจารย์โสเล่นเล่น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
อาจารย์ที่เป็นเพื่อนกับอาจารย์โสพลที่อยู่ในคลิปนะคะ
อาจารย์วัชรพงศ์ดอนแถลงอายุ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาระศึกษาในวิทยาลัยแห่งนี้
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับอาจารย์โสพลนะคะ
ก็บอกว่าปกติอาจารย์โสพลเป็นคนดีมากนะคะ
นักเรียนรักแล้วก็คุ้นเคยกับนักเรียนเป็นอย่างดี

อยากจะให้คนเสพข่าวโซเชียลพิจารณาให้ถี่ถ้วน

บางทีมันเป็นเหตุการณ์แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นค่ะ
การสอนเด็กวัยรุ่นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะโดยเฉพาะเด็กช่างเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อาจารย์ทั้งหลายก็ต้องมีวิธีในการปรามเด็กอย่างถูกวิธีด้วย นะครับค่ะ ใช่ค่ะ อืม